สวัสดีครับเริ่มต้นสัปดาห์ใหม่
ในวันนี้หลายจุดหลายพื้นที่
สภาพอากาศค่อนข้างที่จะดูไม่มั่นอกมั่นใจว่าจะเกิดอะไรเกิดขึ้นนะครับ
บางช่วงบางตอนอากาศร้อนอบอ้าว

รวมไปถึงมีลักษณะของฟ้าหลัวเกิดขึ้น

วันนี้ครับมาฟังกันหน่อยครับ

ปัจจัยสำคัญที่ทำให้เกิดความแปรปวนสภาพอากาศตั้งแต่ช่วงสัปดาห์ที่แล้วครับ
ก็คือบริเวณความกดอากาศสูงหรือว่ามวลอากาศเย็น

สิ่งที่เข้ามาแทนที่ตอนนี้ก็คือความชื้นจากทะเลครับ
ความชื้นเหล่านี้เนี่ยนะครับก็ถือว่าเป็นปัจจัยแล้วก็ตัวการสำคัญเลยทีเดียวนะครับ
ที่ทำให้เกิดลักษณะของฟ้าหลัวเกิดขึ้นในพื้นที่กรุงเทพมหานครนะครับ
มาพร้อมกับอากาศที่ร้อนอบอ้าว
แน่นอนครับความชื้นเหล่านี้ถ้าหากสะสมเยอะเกินไปเนี่ยนะครับ
ก็สามารถที่จะทำให้เกิดลักษณะของกลุ่มฝนเกิดขึ้นได้นะครับ
โดยเฉพาะในบริเวณพื้นที่ภาคกลางตอนล่างภาคตะวันออก
รวมไปถึงในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานตอนล่างด้วย

เพราะว่ายังมีคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตก
คลื่นตัวนี้ก็เป็นกระแสลมในระดับสูงนะครับ

ในระยะแรกก็จะทำให้เกิดลักษณะอากาศร้อนอบอ้าวนะครับ
หลังจากนั้นก็ทำให้บางจุดบางพื้นที่มีโอกาสเกิดลักษณะของฝนฟ้าขนองเกิดขึ้น
ทั้งหมดทั้งมวลนี้ยังไม่หนักหน่วงเท่ากับช่วงหลังกลางสัปดาห์ครับ
นี่ครับคือสิ่งที่ต้องเตรียมรับมือกัน

พายุฤดูร้อนที่เป็นผลพวงมาจากบริเวณความกดอากาศสูง

แล้วก็ค่อยเขยิบอย่างต่อเนื่องไปทางปีกตะวันตก

เคลื่อนที่ของพายุฤดูร้อนในครั้งนี้เป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ
เดี๋ยวให้คุณผู้ชมดูกราฟิกของกรมบุตุนิยมพัทยานะครับ
สีเขียวคือลักษณะการก่อตัวของกลุ่มฝน
ในระยะช่วงต้นสัปดาห์นะครับจะสังเกตว่า
สีเขียวนั้นเนี่ยนะครับจะอยู่ในแถวบริเวณตอนกลางซะส่วนใหญ่นะครับ
หลังจากนั้นครับในช่วง ยี่สิบเก้า ครับเป็นช่วงที่คาดการณ์ว่า

สังเกตนะฮะจะใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานครับ

เคลื่อนที่ต่อไปนะครับจากภาคอีสาน

ดังนั้นในช่วงหลังกลางสัปดาห์นะครับ
ต้องระวังละทีเดียวในพื้นที่ภาคอีสาน

ใครจะวางแผนทำกิจกรรมท่องเที่ยว
ในพื้นที่ดังกล่าวก็ติดตามประกาศเตือนภัยจากทางราชการด้วยนะครับ

ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ